ขนมนางเล็ดเป็นขนมที่มีขั้นตอนไม่ยุ่งยากซับซ้อนทำได้ง่าย โดยเริ่มจากการทอดข้าวเหนียวที่ผ่านการตากแดดให้แห้งแล้ว
และมีเคล็ดลับอยู่ที่การทอดที่ต้องใช้ไฟสม่ำเสมอและไม่แรงเกินไป
เพื่อข้าวเหนียวได้สุกและพองตัวทั่วเสมอกันทั้งแผ่น
แล้วจึงยกออกมาทิ้งไว้ให้เย็นตัว
นำน้ำอ้อยมาเคี่ยวจนเป็นน้ำตาลอ้อย
นำมาโรยบนผิวหน้าของแผ่นข้าวเหนียวที่ทอดทิ้งไว้ก่อนหน้านี้
เพิ่มรสชาติความหวานและได้ความหอมแบบเฉพาะของขนมนางเล็ด ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย